ช่วงนี้มาดูข่าวกันต่อมาดูเหตุการณ์ที่มีวัยรุ่นอายุสิบหกปี
เขาถูกผู้ใหญ่บ้านยิงหนังสติ๊กลูกแก้วไปฝังที่ลูกตาทำให้ตาบอด
คือเขาเคยมีเรื่องราวทะเลาะกันไปมามาก่อนนะคุณผู้ชม
ตอนนี้ก็กำลังมีการเร่งสอบสวนพยานทั้งหมดนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้แจ้งความผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ไปดูความคืบหน้ากันหน่อยครับ กรณีนางจิ๋มพิมพ์อักษรนะ
เข้าไปแจ้งความกับตำรวจภูทรเฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดบุรีรำ
ให้ดำเนินคดีกับนายวิรัติพุ่มพวง

แล้วโดนข้อหาทำร้ายร่างกายลูกชายวัยสิบหกปี
โดยใช้หนังสติ๊กแล้วก็ยิงลูกแก้วไปใส่ตาลูกชาย
ทำให้ตาขวาเนี่ยบอดเลยเพราะว่าแก้วตามันแตกกระจายเลยคุณผู้ชม

มีแผลที่แผ่นหลังเพราะถูกยิงที่หลังอีกหนึ่งลูก
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน
พนักงานสอบสวนสพเฉลิมพระเกียรติเร่งสอบปากคำพยานบุคคลแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมทั้งหมด
เพื่อประกอบสำนวนคดีซึ่งตอนนี้สอบไปแล้วหกปาก
แต่ก็ยังไม่ได้แจ้งความไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับผู้ใหญ่บ้านที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาจากจากแม่ของเด็กคนนี้นะฮะ
เนื่องจากว่ายังต้องรอผลการตรวจยืนยันจากแพทย์อีกครั้ง ว่า
เยาวชนที่ถูกหนังสติ๊กยิงตานั้นเนี่ยบาดเจ็บสาหัสมากน้อยเพียงใด
แล้วก็ต้องรอให้อาการของเด็กคนนี้ดีขึ้นก่อน
เราก็จะมีการสอบปากคำร่วมกันกับทีมสหวิชาชีพตามขั้นตอนเพราะว่าก็ยังถือว่าเป็นเยาวชนอยู่นะครับ
ฐานด้านของพันธุ์ตำรวจเอกสมชัยโสพลปัญญาพรผู้บังคับการสอบพอเสลิมพระเกียร์บอกว่า
ปัญญาพรผู้บังคับการสพเฉลิมพระเกียรติบอกว่า

ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าอ้าวก็เด็กมาหาเรื่องก่อนเด็กเคยเอามีดมา
หาเรื่องจะทำร้ายกันก่อนเขาก็ต้องตอบโต้ด้วยการยิงสติ๊กกันไปต่างนานา
พกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควร
ซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนและรวบรวมหลักฐานทั้งหมด
เพื่อให้ได้ความจริงมากที่สุดว่าใครเป็นคนผิดกันแน่นะครับ
ส่วนกรณีที่ผู้ใหญ่บ้านกล่าวอ้างว่าเขาทำไปเพราะป้องกันตัว
เพราะเด็กคนนี้เอามีดจะไปฟันเขาเขาก็ต้องยิงเป็นการป้องกันตัวไปก่อน
ก็เป็นสิทธิ์ที่สามารถจะกล่าวอ้างได้นะคุณผู้ชม
แต่ว่าทุกอย่างมันต้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่มี
ซึ่งทำให้เกิดความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ
ทีนี้แม่ของน้องที่บาดเจ็บเนี่ยบอกว่าตอนนี้ลูกชายปวดตามาก
ตาตลอดต้องหยอดตาทำความสะอาดแผลเพราะตาบอดไปแล้วนะครับ
แล้วไปหาหมอตามนัดอยู่เรื่อยซึ่งเธอเองก็ห่วงเรื่องของสภาพจิตใจของลูก
เพราะว่าหลังจากลูกชายรู้ว่าตาบอดไปแล้วข้างนึงเนี่ยตอนนี้เครียด

คืออนาคตยังมีอีกไกลไง
ตั้งแต่อายุสิบหกปีน้องก็ยังแบบยัง ทำใจไม่ ได้อะ ว่าแบบ ค่ะช็อก อะ อืม
มันไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเขา
เพราะหยุดงานมานานแล้วมาดูลูกหลายวัน
อยู่คนละที่กันนะฮะแม่ทำงานอยู่โคราชลูกอยู่บ้านที่บุรีรำ
ตอนนี้เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของลูกเหมือนกัน
แล้วก็อยากให้ลูกไปอยู่ที่บ้านของพี่สาวเป็นการชั่วคราว

ส่วนตัวไม่เชื่อว่าผู้ใหญ่บ้านจะไม่มีเจตนาจะทำร้ายลูก

ประกอบกับยายที่อยู่ในเหตุการณ์วิ่งมากอดหลานแล้ว
ยังบอกด้วยว่าผู้ใหญ่บ้านยังพยายามจะยิงลูกที่สามนะ
ลูกแรกเข้าตาลูกที่สองเข้าหลังยายก็เห็นแล้วยายบอกว่า
กำลังจะยิงลูกที่สามแต่ยายไปกอดเอาไว้ก่อน
เป็นการช่วยปกป้องหลานก็เลยรอดไปได้นะครับ
จากนี้เนี่ยยังกังวลเรื่องของคดีเพราะเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
อนให้ตำรวจทำคดีอย่างตรงไปตรงมา
ยืนยันว่าอยากให้ดำเนินคดีกับผู้ใหญ่บ้านตามกฎหมายถึงที่สุดด้วยนะครับ